คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะที่ปฐุมธานีอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ก็เพราะว่าแม่ค้าขายของอยู่ดี ทำไมจะต้องมาโดนลูกหลงแบบนี้
บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะคือมีวัยรุ่นนะคะขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วบังเอิญเจอคู่อริ บังเอิญเจอชักปืนออกมาจะยิงใส่คู่อริ
งั้นก็หมายความว่าก็คือตัวเองพกปืนติดตัวตลอดเวลาหรืออย่างไร
บังเอิญเจอคือควักปืนออกมาทันทีเลยอะ
แล้วนี่ค่ะแม่ค้าถูกลุกหลงโดนกระสุนเข้าไป
เมื่อวานนี้ตอนเย็นกู้ภัยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
นางสาวนิรชาจันสุกอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ถูกกระสุนปืนเข้าที่หัวไหล่ด้านขวานัดหนึ่ง
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะว่ากระสุนฝังใน
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคูคศไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือที่ปากทางเข้าหน้าบ้านเอื้ออาทร
ที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีหัวกระสุนตกอยู่ข้างร้านของคนเจ็บนะคะ
หนึ่งหัวเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่ยิงบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
มากับเพื่อนมากันสองคนคนหนึ่งอายุสิบเก้า
คนหนึ่งอายุยี่สิบนะคะพอมาถึงที่เนี่ยใกล้
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยเจอวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์สีฟ้า
จำทะเบียนไม่ได้ตามมาจังหวะที่กำลังเลี้ยวเข้าบ้านเอื้ออาทร
ได้ยินเสียงปืนดังปั้ง นัดหนึ่งค่ะก็เลยรีบหนีเข้าไปข้างในหมู่บ้าน
ตัววัยรุ่นเองไม่ได้โดนกระสุน เนี่ยแม่ค้าโดน ครับ คุณป้าโดนเลย
คุณส้มนามสมมุติอายุสี่สิบปีคนนี้เห็นเหตุการณ์นะคะ
บอกว่ากำลังซื้อของอยู่ได้ยินเสียงปืนดังนัดหนึ่งหันไปมอง
เห็นวัยรุ่นเอามือซุกอยู่ตรงกางเกง
คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยใส่เสื้อสีขาว
คนซ้อนท้ายใส่เสื้อสีเขียวไม่ใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่นะ
แล้วก็หนีกันไปทางเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายก
เราเลยส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
คนเยอะอะค่ะก็จะเป็นตลาดเป็นแหล่งชุมชน
แล้วเวลาเกิดเหตุคือห้าโมงเย็นน้องคิง
คนกำลังมาซื้อของมาอะไรนะคะคนกำลังเยอะ
จุดที่แม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่โดนลูกหลงโดนกระสุนเข้าไปเนี่ยค่ะคือ
ร้านเนี่ยอยู่หัวมุมทางเข้าออกตลาดเลย
แล้วเมื่อวานนี้จริงแล้วเป็นวันสุดท้าย
ที่คนเจ็บจะต้องคืนพื้นที่นะครับ
เจ้าของเขาจะปรับปรุงพื้นที่ใหม่
งั้นหมายความว่าขายของวันสุดท้ายแล้วมาโดนกระสุนแบบนี้

ส่วนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างและผู้นำชุมชนตรงนี้เล่าให้ฟัง
ว่าเมื่อวานก็วัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์กันมา

ไอ้กลุ่มที่ถูกไล่ยิงเนี่ยนะมันก็เป็นเด็กในชุมชนตรงนี้แหละ
ส่วนกลุ่มก่อเหตุเป็นวัยรุ่นจากที่อื่นค่ะ
ช่วงเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่โดนไล่ยิงเลี้ยวรถเข้าไปในตลาด
หลบไปทางด้านข้างแล้วเข้าหมู่บ้าน
วัยรุ่นกลุ่มที่ไล่ตามมาก็เลยยิงใส่ไปนัดหนึ่ง

คนเจ็บเขากำลังเก็บข้าวเก็บของในร้าน
ถูกลุกหลงจนล้มไปนอนกับพื้นก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ

มันบ่อยมากที่แถวนี้วัยรุ่นมาทะเลาะกันมามีเหตุยิงกัน
ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง เพิ่งยิงกันแถวนี้เลย
คือช่วงนั้นมันไม่มีใครเห็นหรอกว่าเป็นเด็กชุดไหน
แต่รู้ว่ามันมากันสองคนสองต่อสอง
ก็เห็นได้ยินได้ยินเสียงปืนนั่นแหละ
แล้วป้าแกอยู่ตรงเนี้ย แกกำลังเก็บของแกเก็บร้านอยู่แกขายของนี้เนี่ย
กำลังลื้อของอยู่ก็โดนยิง หัวไหล่ ที่หัวไหล่
จริงแล้วเขตนี้บ่อยมาก
ก็ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ที่ลินทอง
แล้วก็แถวนี้มันจะมีมีตลอดตลอด
ก็ยังไม่ได้สักทีก็อยากอยากจะฝากเนอะ
อยากจะฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่

นั่นน่ะสิคะก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จริง

มันบ่อยมากมันบ่อยเกินไป
ทีมข่าวก็เลยลองเข้าไปดูในชุมชนบ้านเอื้ออาทรนะคะ

หมายก็คือจะไปตามหากลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่ยิง

ไม่เจอตัวเลยหายกันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ปกติวัยรุ่นกลุ่มนี้จะมีกันอยู่สักสี่ห้าคน
ชอบนั่งมั่วสุมกันใต้ถุนอาคารเอื้ออาทรกันทุกวัน
ดื่มเหล้าบ้างบางทีไม่ใช่แค่เหล้า
บางทีมันมีอย่างอื่นมากกว่านั้นไง
แอบแบบเสพกันอะไรกัน

แต่เคราะห์ดีครั้งนั้นไม่มีใครได้รับอันตรายอะไร
ส่วนเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ประดับยนต์อยู่แถวนั้น
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อวานเอาจริงนะมันไม่ใช่แค่เหตุยิงกันนะ
เพราะว่าตอนกลางคืนนอนอยู่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มา
แล้วยิงปืนตั้งห้าหกนัด
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีทั้งยิงปืนมีทั้งปลาระเบิดนะ โอ้โห
แล้วทุกครั้งตำรวจก็มา ครับ
แต่ตำรวจไม่เห็นทำอะไรได้เลย
ไม่เห็นจับใครได้เลยแล้วมันก็วนเนี่ย
วนลูปเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเดิมๆแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
ที่มาปลาระเบิดในหมู่บ้านที่ข่าวเขามาลง
แล้วก็มีไล่ยิงกันก่อนหน้านั้น

ก็เราไม่ได้ลงมาค่ะอยู่บนบ้านก็กลัวเหมือนกัน
เผื่อว่าเราไปธุระอะไรมาดึกเนี่ยกลัวมาเจอเอา
เมื่อคืนนี้มาไล่ยิงกันได้ยินเสียงปืนวิ่งตามถนนไปทางโน้นอะ
ดึกแล้วไม่ได้ดูนาฬิกาไม่รู้เวลาเท่าไหร่
ประมาณห้านัดเมื่อคืน

ของคนเจ็บบอกว่าตอนนี้ก็เข้ารับการผ่าตัด
เอากระสุนปืนออกจากหัวไหล่ข้างขวานะคะ
ก็เป็นห่วงมากค่ะเพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้ว
ไม่คิดว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
นี่เคราะห์ดีที่ไม่ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต
ถ้าเขาเสียชีวิตขึ้นมาจะยังไงใครจะรับผิดชอบ
แล้วก็พูดเหมือนกันเลยค่ะพูดเหมือนทุกคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวอะ
แถวนี้บ่อยมาก วัยรุ่นทะเลาะกันบ่อยมาก
ไล่ยิงปลาระเบิดเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติของแถวนี้ ฮะ
มันไม่ควรจะให้เป็นเรื่องปกติอะค่ะ ครับ
ตำรวจแก้ปัญหาไม่ได้หรืออย่างไร
แล้วเหตุการณ์นี้จะเจอตัวคนก่อเหตุไหมเนี่ย

อยากให้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
เร็วอะค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นเพราะเกิดขึ้นกับทางแบบครอบครัวเราแล้วไม่อยากให้ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นเพราะเรารู้สึกว่ามัน
เราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแต่ต้องมาได้รับผลกระทบตรงจุดนี้ค่ะ
ตำรวจสพคูคศก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบนะคะ
เร่งติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ